คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายของไทย
เราก็ร่วมมือร่วมใจกันจนช่วยเหลือทุกคนขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ก็มีการถอดบทเรียนกันในหลายเรื่องนะครับ
เพื่อนำไปใช้สำหรับการเผชิญเหตุในอนาคต
เรื่องของสื่อมวลชนก็มีการถอดบทเรียนเช่นกันนะครับ
เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวสารของสื่อสารมวลชนในบ้านเรา
ติดตามจากรายงานของคุณณัฐพลเรียบสันเทียครับ
จากบทเรียนราคาแพงที่หลากหลายหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นระดับชาติและระดับสากล
ต่างส่งผู้เชี่ยวชาญมาที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ในเขตอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อจุดประสงค์เดียวคือการช่วยเหลือ สิบสอง เยาวชน
และหนึ่งโค้ชทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
หลายคนมองว่าการช่วยเหลือครั้งใหญ่ที่ผ่านมา
ควรมีบทเรียนและแบบแผนเพื่อป้องกันและรับมือ
หากในอนาคตมีเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นอีก
แต่จากปรากฏการณ์ที่ผู้คนทั้งโลกให้ความสนใจ
กลับสร้างบทเรียนราคาแพงและเกิดเป็นกฎระเบียบ

สะท้อนการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
กับความเหมาะสมในการนำเสนอข่าว
ตลอดหนึ่งเดือนเต็มสื่อมวลชนจากทั่วทุกแขนงของโลก
แทบจะยกฐานปฏิบัติการมาเกาะติดสถานการณ์ข่าวนี้
และก็มีบางสื่อที่ยอมยกเลิกผังรายการของสถานี
เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด

คือประชาชนจะได้ทราบข้อเท็จจริง
จากเหตุการณ์หน้าถ้ำอย่างรวดเร็วและฉับไว
ทุกคนครับใจเย็น
อย่างเช่นเหตุการณ์ดังกล่าวที่สื่อจากหลายแขนง

ภาพเหล่านี้สะท้อนมายังสื่อมวลชน

และความเหมาะสมในการทำหน้าที่ภาคสนาม
มีหลายเรื่องที่มันเป็นข่าวที่มันไม่จริง
แล้วออกมาเนี่ยมันกระทบกับการปฏิบัติงานของเรา

สังคมส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าถึงเวลาหรือยังที่ผู้มีอำนาจควรมาจัดระเบียบสื่อมวลชนไทย
แต่ปัญหาเหล่านี้ตัวแทนนายกสมาคมสื่อทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ หรือออนไลน์
ก็มองเห็นปัญหานี้เช่นเดียวกัน
รองศาสตราจารย์รุตโกมลบุตร อาจารย์ประจำคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มองปัญหาเหล่านี้ว่าข่าวเด็กติดถ้ำไม่มีใครกำหนดกรอบการนำเสนอข่าวที่แน่ชัด
ว่าควรนำเสนอได้แค่ไหน หรือเนื้อหาไหนละเมิดสิทธิ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์ตั้งแต่ต้น
และสิ่งที่ควรทำในอนาคตหลังจากนี้
ควรมีผู้แทนในการสื่อสารระหว่างองค์กรสื่อกับภาครัฐ
ที่จะกำหนดว่าสิ่งไหนทำได้และสิ่งไหนทำไม่ได้
ผมมีข้อเสนอแล้วว่าสมาคมวิชาชีพเนี่ย ในกรณีแบบนี้เนี่ย

ควรจะมีผู้แทนของสมาคมวิชาชีพลงไปที่ตัวหน้างาน
ลงไปที่พื้นที่เพื่อเป็นตัวแทนพวกเรา
ในการที่จะช่วยสื่อสารกับภาครัฐ

เราต้องมีเสรีภาพในการสื่อสารนะ
แต่ขณะเดียวกันเราก็อยากรู้ว่าข้อจำกัดของคุณ

มันคืออะไรแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหน

ซึ่งแต่ละเหตุการณ์ไม่ปกติ

มันจะมีกฎระเบียบมากมาย

เป็นข้อถกเถียงกันในสังคมไทย

ตระหนักถึงภาพลักษณ์ในวิชาชีพ
โดยหลังจากนี้สื่อเองก็พร้อม
ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการนำเสนอข่าว

จากการเสพข่าวและมีความน่าเชื่อถือ